ถ้าคุณอยู่บ้านแล้วก็มีเพื่อนบ้านเคยเห็นกันอยู่เนี่ย
วิ่งถือหม้อมา ไม่ได้เอาแกงมาให้นะ ถือหม้อมา

มาถึงหน้าบ้านปั๊บลงไปดิ้นกึก

ช็อกทำอะไรไม่ถูกอะถ้าเกิดน้ำแข็งเป็น เพื่อนบ้านอะ โอ้โ หแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเย็นเมื่อวานนี้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ตะบนป่าอ้ออำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี

ไปตรวจสอบที่หน้าบ้านเจอศพนายพิพัฒน์กำลังวิก

เสียชีวิตในสภาพนอนหงายใกล้กันมีหม้อแกงใบหนึ่ง
ก็ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยหม้อใบนี้
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เราคือเราทำสีแล้ว
จริงอะเบิร์ตดูภาพภาพภาพจริงอะ
เลือดทั้งนั้นนี่ดอมน้ำแข็ง ในหม้อนี่เลือด แดง
นึกว่าอะไรทำอาหารเหรอเอาล่ะทำอาหารหรือเปล่า

ใช่จริงคือเลือดแดงสดเลย

แล้วมาที่หน้าบ้านของเขาถือหม้อมาด้วยใบหนึ่ง

ทีแรกเข้าใจว่าโอ้สงสัยเอาหม้อใส่ปลาไหลมาให้พ่อแล้วมั้งนะ
แต่ผู้ตายล้มลงครับล้มลงนอนดิ้น

ขณะที่นางจ้อนนางจ้อนอายุเจ็ดสิบเจ็ดคนนี้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าลูกก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะ

คือลูกฉันเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำ
ครับแล้วมีแผลโดนเจาะที่หน้าผากนะครับ
จากนั้นก็จะเจ็บปวดเจ็บเจ็บตรงหน้าผากมาเรื่อย
ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตลูกเพิ่งมาหาแม่เนี่ย
เพิ่งมาหาแม่เนี่ยแล้วพูดกับแม่แม่พูดไม่ดี
แม่อยากจะตีจริงตอนนั้นบอกว่าอยากจะตายแล้ว

ไม่คิดว่าลูกจะเสียชีวิตจริงฟังคุณแม่ก่อน
น้องอยู่มันก็ไปหาฉันตะกี้เนี่ย

เออไปหาแม่ไปนอนกับแม่ ไปนอนดูหน้าแม่
แล้วก็ขนมแม่กินกินขนมแม่กิน
ปุ๊บขึ้นมาก็เอาลูกเอาแม่ให้ตังค์ไปร้อยนึง
น้ำมันแม่เติมไปลูกกลับบ้านไปนะ

เอาตายทิ้งก็ดีลูกกูก็จะหมดเวรหมดกรรม
ต้องบอกกับลูกอย่างนั้น

แล้วจากเขาเหรอ เออหรือยังไง
ตำรวจครับตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านของนายพิพัฒน์

มุ้งนะกับที่นอนนะเลือดหยดเต็มเลยอะ
นั่นก็คือต้องเป็นเลือดจากเขาอะเขาจะอะไรอะเขาจะอาเจียนเหรอ
เขาจะ คาดว่าอย่างนี้น้ำแข็ง คือเขาคงจะป่วย

แล้วหาถังหาหากระ โถน ไม่ได้ ก็เลยเอา หม้อมา
หยิบหม้อมาโอ้โหคุณผู้ชม
เลือดเยอะจริงเกือบครึ่งหม้อน่ะ
นี่แหละครับก็คาดว่าน่าจะไปวิ่งขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วไปช็อกหมดสติล้มลงเสียชีวิต
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็จะส่งศพชนสูตร

โอ้โหน่ากลัวจริงครับ